อดีตนักฟุตบอลระดับไทยลีก

ไปแปลมารายได้ต่อเดือนทะลุครึ่งแสนฮะ

เพราะว่าบรรยากาศดีมากเขียวชะอุ่มจริง
นี่คือแปลงปลูกผักสลัดไฮโดโฟนิก

เป็นของสุรเดชศรีจันทองทิพย์
อดีตนักฟุตบอลไทยลีกหลายสโมสร
และอีกหลายสโมสรของไทยลีกด้วย
ตรงสวนอยู่แถวหลักกิโลเมตรที่สิบสาม
ริมถนนสาย สองศูนย์หนึ่ง ชัยภูมิสีคิ้ว

อยู่หมู่หกตำบลหนองนาแซงอำเภอเมืองจังหวัดชายภูมิ

ตอนเตะบอลก็เตะอยู่ดีก็ย้ายสโมสรกันไป
แต่อยู่ดีบางครั้งเนี่ยบาดเจ็บเจ็บมากเจ็บน้อยแต่ช่วงหลังเจ็บเยอะ
เจ็บเยอะถึงขั้นต้องผ่าเข่าผ่าเข่าเตะบอลไม่ได้
แขวนสตาร์ทครับแล้วยังไงก็ต้องทำมาหากิน
ไปมากลับมาดูพื้นที่ข้างร้านของภรรยา
เป็นพื้นที่โล่งก็เลยเปลี่ยนฮะ
อยู่ดีก็มีคนมาขอซื้อขอซื้อไปซื้อมาคราวนี้เลย

วันละ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ กิโลกรัมฮะ
และขายปีกตอนนี้มันโตไม่ทันขายอะเนี่ย
โตไม่ทันขายจริงเพราะว่าขายดิบขายดีมาก
รายได้ดีกว่าตอนค้าแข้งเป็นไหน

คือไม่ได้เป็นระดับซุปเปอร์สตาร์ไง
พอไม่ได้ถึงขั้นระดับซุปเปอร์สตาร์เนี่ย
หมื่น สามหมื่น สี่หมื่น นี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว
แต่พอมาขายผักโอ้โหแต่ละเดือนเนี่ย
หมื่นอัพ ห้าหมื่น หกหมื่น ก็มีเหมือนกัน
ดังนั้นท่านไหนสนใจอยากจะร่วมหัวจมท้าย
หรือจะเอาความรู้ไปปลูกเองที่บ้าน
ไฮโดโปนิกของสุรเดชอดีตนักฟุตบอลไทยลีก
มาขอได้เลยนะไม่หวงความรู้เลย
วิธีปลูกวิธีเลี้ยงวิธีตัดวิธีขาย

เบอร์โทรศัพท์ของคุณสุรเดชขึ้นที่หน้าจอทีวีแล้วนะครับ

ระดับอดีตนักเตะฟุตบอลไทยลีก
ปลีกตัวมาขายผักรายได้ทะลุครึ่งแสนต่อเดือนนะครับ
เห็นแล้วหิว อยากเอาน้ำ ไอแลนด์เตาเซน สลัด